กลับมาติดตามความคืบหน้าเหตุระเบิด
ที่เกิดขึ้นในพื้นที่กรุงเทพมหานครเมื่อปลายสัปดาห์ที่แล้วกันนะครับ
ค่ะเรื่องของการวางระเบิดจะหวังผลไม่หวังผลนั้น
เรื่องนี้ทางรองผู้บัญชาการสำนักงานพิสูจน์หลักฐานตำรวจ
คือยังไม่ยืนยันว่าการตั้งเวลาระเบิดล่วงหน้า
จะเป็นการหวังผลหรือไม่แต่ว่าก่อนหน้านี้ค่ะ
คือจากการตรวจสอบดูทุกจุดมีการตั้งเวลาไล่เรียกกัน
แล้วก็เดี๋ยววันพรุ่งนี้จะมีการประชุมคอรมอก็คาดว่า
ผบตรเนี่ยนะคะจะมีการรายงานความคืบหน้าคดีนี้กับที่ประชุมด้วยนะคะ
สำหรับความคืบหน้ากรณีเหตุระเบิดหลายจุด
ช่วงปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
เรื่องนี้พลตำรวจโทไกรบุญสวดทรง
ผู้บัญชาการสำนักงานยุทธศาสตร์ตำรวจ
ถือว่าเป็นหนึ่งในคณะทำงานชุดคลี่คลายคดีระเบิดหลายจุด
ทั่วกรุงเทพมหานครก็ได้เปิดเผยนะคะ
บอกว่าเบื้องต้นคาดว่าในวันพรุ่งนี้
พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
จะมีการชี้แจงภาพรวมเหตุการณ์
รวมถึงความคืบหน้าของคดีระเบิดทั้งหมด
ให้กับคณะรัฐมนตรีได้รับทราบ
ส่วนตัวในฐานะที่เป็นหนึ่งในคณะทำงาน
ก็จะต้องเข้าพบผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
เพื่อรับทราบนโยบายแล้วก็รายละเอียด
ส่วนเรื่องของการชี้แจงข่าวสาร

จะเป็นคนให้ข้อมูลกับสื่อมวลชนเพียงผู้เดียว

จับผู้ต้องสงสัยสองคนได้
จากที่เกี่ยวเนื่องกับคดีระเบิดสตช.
แต่ทีนี้คุณผู้ชมเรื่องความคืบหน้าต่าง
รายละเอียดแนวทางในการสืบสวนสอบสวน

รอฟังผบตรให้ข้อมูลนะคะ
ส่วนทางด้านพลตำรวจตรีธวัชชัยเมฆประเสริฐศุข
รองผู้บัญชาการสำนักงานพิสูจน์หลักฐานตำรวจ
ก็ได้เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวผ่านทางโทรศัพท์นะคะ
บอกว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน

กล่องน้ำผลไม้ตัวตั้งเวลา
ทุกอย่างที่คนร้ายวางไว้หน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ตั้งแต่วันที่หนึ่งสิงหาคมที่ผ่านมา

เอาทั้งหมดมาตรวจพิสูจน์
แล้วก็จะส่งไปยังพิสูจน์หลักฐานภาคเก้า
ซึ่งถูกควบคุมตัวได้ก่อนหน้านี้
ก็คิดว่าจะใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม วัน

ที่ป้ายสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ส่วนจากจุดอื่นตำรวจก็ต้องมีการเชื่อมโยง

ใน สิบ จุดกรุงเทพมหานครนั้นหรือเปล่านะครับ
ส่วนที่มีกระแสข่าวว่ามีการตั้งเวลาระเบิด
หน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติไว้ที่เวลาแปดโมงเช้า

ทางด้านของรองผู้บัญชาการ

ก็บอกนะครับว่าส่วนตัวยังไม่ยืนยัน

มีการตั้งเวลาระเบิดไล่เลี่ยกันนะครับ
แต่ขอให้ประชาชนอย่าวิตกกังวล
หากเจ้าหน้าที่ได้ผลการตรวจพิสูจน์ทั้งหมด
จะรีบรายงานให้คณะทำงานชุดคลี่คลาย

เพื่อนำไปสู่การตั้งข้อหาตามขั้นตอนต่อไปนะครับ

ว่าฝ่ายสืบสวนได้ไปควบคุมตัว

เป็นคนสามจังหวัดชายแดนใต้
แล้วก็เป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยแถวรังสิตนะคะ
ก็ไปคุมมาสี่คนมาสอบปากคำที่สพปากเกร็ด

ว่าเจ้ารถมอเตอร์ไซค์ที่คนร้ายเอาไปก่อเหตุเนี่ย

ที่บอกว่าเป็นนักศึกษาที่ตำรวจคุมตัวเอาไว้
แล้วก็จากข้อมูลนักศึกษาเขาก็ยอมรับนะ
ว่ารถน่ะเป็นเจ้าของ

แต่ว่ามีรุ่นพี่มายืมรถผมไป
แล้วผมก็ไม่รู้ด้วยว่าขับไปก่อเหตุ
ขี่ไปก่อเหตุตามที่มีข่าวออกมา
ล่าสุดเนี่ยตำรวจปล่อยตัวออกมาแล้ว สาม คนนะคะ
ยังเหลืออีกหนึ่งคนที่ต้องสอบปากคำอีกนะคะ